เจียดเวลาคิวทองค่ะมาขอช่วยโครงการนี้
เออนะคะแล้วก็แถมยังชวนเพื่อนดาวตลกด้วย
พี่รัศมีแขเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นกันไปนะคะ
คือพี่รัศมีแขเนี่ยเพิ่งแต่งงานที่สวีเดนนะแล้วก็กลับมาเลยนะคะ
แล้วก็ตั้งใจมาร่วมกิจกรรมนี้เลยค่ะ
แถมยังขออวดแหวนเพชรด้วยนะคะ
ตายตายเห็นไหมเห็นไหมแหวนเพชรเออนะคะ
ที่สามีให้มาวิ่งด้วยนะคะ
อ้าวก็ระวังหล่นหายด้วยกันนะเอาเป็นดวงค่ะไม่เป็นเลย
คือจังหวัดบ้านเกิดพี่ตุ๊กกี้เลย จังหวัดบ้านเกิดพี่ตุ๊กกี้ต้องมา
ตุ๊กกี้เลยได้มาเพราะว่าต้องมาต้อนรับพี่ตูน
เพราะว่าพี่ตูนพาเรามาวิ่งที่บ้านเราแล้ว
จากน้องคายสู่อุดรก็เลยมาต้อนรับพี่ตูนในเซตที่สาม
จากหนองคายเข้าสู่อุดรคนร่วมทำบุญเยอะมาก มาก มากมายค่ะค่ะ

แล้วก็เจอแต่คนมีความสุขอะไรก็รู้สึกแบบแฮปปี้มีความสุข
แต่จะจัดฉลองที่ไทยไหมคะเพื่อนรออยู่
อันนี้ก็ยังไม่ได้แพลนฮะ
เดี๋ยวก็รอเป็นคิวดูเวลาดูอะไรอย่างนี้ก่อน
ก็เดี๋ยวถ้าหากว่าจะฉลองยังไงเดี๋ยวแน่นอนฮะก็แจ้งทุกคนให้ทราบค่ะ

ถึงทุกคนภารกิจจะลัดตัวนะ
แต่ก็เต็มใจที่จะมาช่วยเหลือโครงการเก้าคนละเก้านะคะ
เดี๋ยวบ่ายนี้เดี๋ยวเราก็ดูต่อเนื่องไปเลยกันนะว่าจะมีใครบ้างนะคะ
แล้วก็ยอดบริจาคจะถึงเท่าไหร่เอาใจช่วยกันด้วยนะ
คาดการณ์นะคะว่าพอจบโครงการนี้ปุ๊บ
ยอดบริจาคน่าจะทะลุร้อยล้านก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ